แต่ข่าวที่จะอ่านต่อไปนี้เปิดมา ยี่สิบสอง ปี

ขอปิดตำนานหมูกระทะสุคลทาชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่
โควิดทำให้เขาต้องตัดสินใจปิดร้านทั้งน้ำตา
ฉันเคยไปทานนะที่นี่ ใช่ไหมร้านดังมากตอนที่เฟื่องฟูนะตอนที่เฟื่องฟูนะมีเจ็ดร้อยห้าสิบโต๊ะ คนเยอะมาก
คนเยอะมากตอนนี้มีคนนั่งแค่ยี่สิบโต๊ะถือว่าดีมากพอแล้ว
ตัดสินใจไม่ไหวแล้วขอปิดดีกว่าเพราะทนแบกรับภาระไม่ไหว
นี่อภิมหาดิสแทนซิ่งเลยนะเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหแต่ละโต๊ะห่างกันมากอะ
นี่ฮะประกาศวันนี้ร้านเราจะเปิดให้บริการเป็นวันสุดท้ายนะครับ
เนื่องจากสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่คอยอุดหนุนมาตลอดครับ
คนที่เป็นแฟนคลับเป็นลูกค้าขาประจำตลอด ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาตกใจมาก
เฮ้ยร้านใหญ่ร้านดังระดับตำนานหมูกระทะของเชียงใหม่ปิดได้ยังไง
เขารู้จักกันมานานมากมันเป็นตำนานของหมูกระทะ

อยู่บนถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าใครไปเที่ยวก็อาจจะเคยแวะไปทานนะฮะ
นักข่าวเราไปที่ร้านสุคลทานะฮะหมูกุ้งกระทะ
ว่างอีกกว่าสองร้อยโต๊ะ
เรื่อยเหลือเพียงสองร้อยโต๊ะและคนนั่งเพียงแค่ยี่สิบโต๊ะเท่านั้นแต่อาหารเนี่ยมันก็มีทั้งเป็นหมูกระทะมีทะเลปิ้งย่างนะฮะกุ้งหอยปูปลามาทุกอย่างครบเอาให้ลูกค้าได้เลือกกันแล้วก็น้ำจงน้ำจิ้มทุกอย่างก็
บริการเหมือนเดิมลูกค้าบอกว่าเสียดายนะเสียดายด้วยเสียใจด้วยเพราะว่าเป็นลูกค้ามานานหลายปี
รู้สึกใจหายมากที่ร้านแบบเป็นตำนานแบบนี้จะถูกปิดไป
ราคาก็ไม่ได้แพงอาหารก็อร่อยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจิมราวัตรเจียภัยมโรธอายุหกสิบห้าปีแล้วบอกว่า
ผลกระทบของโควิดที่ผมเจอเนี่ยตั้งแต่ปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ย
คือต้องบอกว่าลูกเดิมทีมร้านเขาไม่ใช่แค่คนไทยคนเชียงใหม่กิน
แต่ว่าพอต่างชาติไปอยู่เชียงใหม่ไปเที่ยวเขาก็ไปกิน ใช่
คนจีนไปเที่ยวเชียงใหม่จะไปกินร้านเขาเยอะมากต่างชาติกินเขาเยอะมาก
นะก็สามารถประคับประคองร้านได้เรื่อยมาผ่านระลอกแรกของโควิดมา
ลูกค้าเริ่มกลับมาเป็นคนไทยแต่พอเจอรอบสองไปจุก
ไม่ไหวปิดดีกว่าเพราะขาดทุนอย่างหนักเลยอะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านครับ นะฮะทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกต่อนะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องหยุดไปเพราะอะไร
เดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะอาจจะเปิดร้านใหม่
แต่ยังไม่รู้เป็นร้านอะไร อาจจะเล็กลงกว่านี้อาจจะ ค่ะ
เดี๋ยวขอแจ้งลูกค้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ต่อไปแต่ขอดูก่อนว่า
โควิดรอบนี้มันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน
นะถ้าไหวเดี๋ยวจะกลับมาแต่จะกลับมาเป็นแบบไหนรูปแบบไหน
เดี๋ยวขอรอดูอีกที ให้กำลังใจนะถ้าเกิดว่า comeback.
กลับมาอีกครั้งหนึ่งดิฉันจะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ไปเที่ยว
แล้วจะไปอุดหนุนค่ะ ค่ะ ยี่สิบสองปีอะคุณ ยังไม่ไหวเลย นะครับ ครับ